เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะที่บุรีรัมย์เนี่ยมีเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดขวบ
มีอาการแปลกคือไม่พูดไม่จาและที่สำคัญบอกว่าอยากกินเลือด
ทีนี้แม่ของเด็กไปดูหมอ ไปดูหมอบอกว่าเด็กเนี่ยน่าจะไปเหยียบของมีอาคมแล้วทำให้ปอบเข้า อ่า
ทีนี้เขาก็เลยต้องทำพิธีไล่ปอบกันเนี่ยสิคะไปดูกันหน่อยค่ะ

ร้องน้องนี่คือแบบว่าเจ็บปวดมากนะคะ

มีอาการคล้ายผีเข้ากรีดร้องตลอดเวลาเลย

และให้คนเท่าคนแก่ที่มีวิชาอาคมมาทำพิธีไล่ผี
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือหลายคนสงสัยว่าเขาเอามือไปทำอะไรตรงท้อง

เขาก็ช่วยกันทำพิธีอยู่นานเลยนะคะ

ผีออกไหมหรือว่ายังไงนะคะ ออกไหมมึงจะออกไหม จะออกไหม จะออกไหม ออกไหมออกไหม ออกรีบออก ออกไป ออกมา
ผีบอกออกค่ะออกง่ายเลยออกเลย
คือน้องอายุสิบเอ็ดเนี่ยคือพยักหน้า

ออกไหมออกไหมนั่นแหละค่ะ ค่ะ เขาก็บอกว่า แม่ของเด็กเองเนี่ยเชื่อว่าลูกไปเหยียบของไม่ดีที่คนเขาเอามาทิ้งก็เลยทำให้เป็นปอบ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวก็พาน้องไปที่วัดให้ปู่ฤษีทำพิธี ซึ่งเขาบอกว่าเป็นปอบเขาหิวเขาอยากกินเลือด แล้วปู่ฤาษีไล่ออกไปแล้วนึกว่าจะหาย
พอกลับมาบ้านอ้าวกลายเป็นว่าน้องก็มาเป็นแบบที่เห็นอีกนะคะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าก่อนจะรู้ว่าลูกโดนของก็มีการสังเกตพฤติกรรมเห็นเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในห้องซูบผอมผิวดำขึ้น
เชื่อว่าถ้าหากไม่ไล่ผีปอบออกไปมันจะกินอวัยวะภายในอันนี้ตามความเชื่อนะคะ
สงสารลูกมากและก็แน่นอนเขาติดแฮชแท็กว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็เหมือนกันคุณผู้ชมดูแล้วก็อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ทีมข่าวค่ะไปพบกับนางสาวอัชราเจริญสุขอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็น
เป็นแม่ของน้องจ้าจ๋าเด็กหญิงสิบเอ็ดขวบเล่าบอกว่าลูกสาวเริ่มผิดปกติ
อย่างเช่นซึมเก็บตัวในห้องไม่พูดไม่จากับใคร
เวลาเข้าไปถามทำตาขวางใส่อีก

สังเกตว่าผิวของน้องดำคล้ำ
อันนี้คือเกิดขึ้นหลังจากที่ไปร่วมงานบวชหลานที่ตำบลกระสัง
เมื่อช่วงสงการค่ะ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน
ตอนแรกคิดว่าน้องสงสัยไม่สบายหรือเปล่าเลยพาน้องไปหาหมอ
แต่หมอบอกว่าอาจจะเกิดจากอากาศร้อน
ก็เลยให้ยากลับมารับประทานที่บ้านอันนี้คือหมอแผนปัจจุบัน

แม่เลยตัดสินใจพาน้องไปให้พระวัดโคกตาสิงพรมน้ำมนต์ให้
พอน้องโดนน้ำมนต์ตัวสั่นอย่างแรงเหมือนโดนของ
ก็เลยมีคนแนะนำว่าพาไปหาปู่ฤาษีหลังวัดทำพิธีขับไล่ให้ดีกว่า
ช่วงที่ปู่ฤษีทำพิธีให้น้องน้องบอกว่าหิวเลือด
ปู่ฤษีก็เลยถามว่าเป็นใครมาจากไหนก็พูดว่าชื่ออีจัน อ่า
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะถูกปอบอีจันเข้าสิงค่ะ
แล้วหลังจากทำพิธีขับไล่เสร็จตอนแรกคือน้องอาการดีขึ้น
แต่ปรากฏพอกลับมาบ้านมีอาการอีกแล้ว
ก็เลยต้องพาน้องมาทำพิธีที่วัดหนองไผ่ให้ตาเติม
เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นลูกศิษย์เจ้าอาวาสวัดทำพิธีให้ด้วยการพรมน้ำมนต์
และใช้สายสินผูกที่ข้อมือข้อเท้าอันนี้อันนี้อันนี้นะคะ
ที่ให้ผูกข้อมือข้อเท้าก่อนแล้วคล้องที่คอด้วยคือใช้สายสินคล้องหมดเลย
ผูกมัดไม่ให้ปอบเข้าตัวน้องได้
ก่อนหน้านี้คุณแม่บอกไปหาหมอดูมาแล้วให้ช่วยดูให้หน่อย
หมอดูบอกว่าน้องไปเหยียบของอาคมสกปรกเป็นของทั้งภาคกลาง
จุดที่น้องเหยียบเป็นจอมปลวกเก่าน้องขึ้นไปเหยียบเล่น
แล้ววันที่น้องเหยียบน้องมีประจำเดือนก็เลยเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ
ทำให้สิ่งไม่ดีเข้าตัวน้องได้ง่ายอันนี้คือคุณแม่เล่าหมดเลยนะ

เขาบอกแค่นี้แหละเพราะว่าวันที่น้องเหยียบน้องเป็นประจำเดือนด้วย

วันที่น้องเหยียบน้องเป็นประจำเดือนด้วย

ว่าถ้าอยากเจอของให้หาในคืนวันพุธ
ถ้าอยากเจอนะคะให้หาวันพุธตอนกลางคืน
แต่ถ้าลูกหายเป็นปกติหนูจะทำบุญบ้านให้ค่ะ

ใช่ถ้าลูกถ้าลูกหนูหายเป็นปกตินะหนูจะทำให้ ค่ะ

ตอนนี้ก็สบายใจแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แต่ว่าเราก็เอามานำเสนอคุณผู้ชมได้ดู
ว่าเออมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆนะในสังคมบ้านเรานะคะ